นี้มีแต่ข่าวดราม่า วันนี้มีแต่ข่าวดราม่า
คุณป้าคนหนึ่งอายุหกสิบปี นะครับ ค่ะ
โดนตำรวจเรียกเงินกว่าสามหมื่นบาทในคดียาเสพติด
แล้วผลมันจะเป็นยังไงอะ นะครับเรื่องราวนี้ได้รับการร้องเรียนจาก
ติ๋มฮะป้าติ๋มอายุหกสิบปีเข้าแจ้งความกับตำรวจสพนปลือ
ว่าถูกกลุ่มชายชะกันมากันสิบคนได้อ้างตัวเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
เข้าจับกลุ่มในข้อหาเสพยาเสพติดแล้วเรียกรับเงินกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
เพื่อแลกกับอิสรภาพ ป้าติ๋มเล่าบอกว่า
สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาหลานชายสองคนวิ่งหนีเข้ามาในบ้าน
มีชายชะกันหกเจ็ดคนปีนรั้วบ้านวิ่งตามเข้ามาในบ้าน
และแสดงตัวเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดชลบุรีครับ
แล้วก็พกปืนมาด้วยนะแต่ว่าไม่ได้แต่งกายเครื่องแบบตำรวจนะ
จากนั้นนะครับก็แจ้งกับเธอบอกว่าถูกจับใน
ข้อหาจำหน่ายยาเสพติดซึ่งจากการตรวจค้น
พบของกลางเป็นไอซ์จำนวนนึงป้าก็ยอมรับเป็นของตัวเองแหละ
ป้าเอาไว้เสพ แล้วก็ถูกควบคุมตัว
พร้อมกับหลานอีกสองคนที่เซฟเฮาส์ในซอยพรประพานิมิตรสิบสาม
ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
หลังจากถูกคุมขังอยู่หนึ่งคืนหนึ่งในชายชะกันนะครับ
ก็ทำทีเข้ามาพูดคุย มีข้อเสนอว่าอยากจะช่วยนะ

เรียกเงินห้าหมื่นบาทป้าบอกโอ๊ยป้าจะหาได้ยังไงนะ
มีแค่สามหมื่นหนึ่งเอาไหมกลุ่มชายชะกันตกลงฮะ
แล้วก็ให้ลูกชายโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนายวัญชัยสมุนไพร
จากนั้นเนี่ยป้ากับหลานทั้งสองคน
ก็ได้รับการปล่อยตัวในวันต่อมา ซึ่งกลุ่มชายฉกรรจ์น่ะ
ป้าจำใบหน้าได้เกือบทุกคนเลยหนึ่งในนั้นชื่อในกรในกร
หลังจากถูกปล่อยตัวครับเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สพหนองปลือนะครับ
ก็ไม่สบายเรื่องความความปลอดภัยของตัวเอง

ก็บอกว่าเนี่ยป้าโดนข้อหาจำหน่ายนะ
ป้าบอกว่าป้าไปจำหน่ายให้ใคร อ่าเขาก็บอกเออเดี๋ยวมาเองแหละ
เดี๋ยวเงินก็โอนเข้าบัญชีมา เขาว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวยาก็มาเองเขาก็เรียกเงินห้าหมื่นบาท
เพื่อแลกสารภาพ นะป้าก็บอกว่าห้าหมื่นเนี่ย
ป้าหาไม่ได้หรอกใช่ไหมลูกชายก็ทำงานคนเดียว
กินเงินเดือน เขาบอกเฮ้ยป้าอย่ามาพูดอย่างนี้
ถ้าพูดอย่างนี้ผมจับป้าส่งเลยนะถือว่าป้าไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ป้าก็บอกงั้นโอเคเดี๋ยวป้าคุยกับลูกชายให้
ลูกชายก็ไปขอเบิกเงินเดือนมาได้สองหมื่นห้า
ในในธนาคารในแอปธนาคารของป้ามีอยู่หกพัน
กว่า รวมแล้วโอนให้เขาไปเท่าไหร่ สามหมื่นหนึ่งพันค่ะ
อาจจะไม่ได้จบแค่ป้าติ๋มนะคุณผู้ชม มีอะไรอีกอะ
คือมีนางสาวจอยนามสมมุติครับอายุสิบแปดปีมาเผยว่า
แฟนเธออะ แฟนเธอโดนกลุ่มชายชะกันกลุ่มเดียวกันเนี่ย
อุ้มตัวไปเซฟเฮาส์แล้วก็แจ้งข้อหาครอบครองไอซ์
และมีการต่อรองเพื่อแลกกับอิสรภาพด้วย ครั้งแรกฝั่งกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ย
เรียกเงินมาหนึ่งแสนบาทต่อรองกันไปต่อรองกันมาเหลือแปดหมื่น
แต่ก็ยังไม่จบไปจบที่ หกหมื่น บาทครับอันนี้เรื่องจากนางสาวจอย
แต่ระหว่างที่กำลังจะโอนเงินให้กลุ่มชายฉกรรจ์ปรากฏ
เรื่องไปถึงหูนักข่าวในพื้นที่ ชายฉกรรจ์เปลี่ยนท่าทีว่ะพี่เบิร์ต
พี่น้ำแข็ง จากที่เรียกเงินใช่ไหม ยังไงฮะ
เปลี่ยนเป็นทำทีทำบันทึกจับกลุ่มเลย
ส่งตัวแฟนจอยเนี่ยไปดำเนินคดีที่สภ.เมืองพัทยาครับ
แล้วเรื่องนี้ โอ้โหไปถึงผู้การเลยนะผู้การ ฮะ
ลงมาเลยแหละเพราะว่าพลตบตรีกัมพลลีลาประพากรนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมาติดตามคดีด้วยตัวเองเลยดอม
พบว่ากลุ่มชายชะกันที่ถูกกล่าวหาเป็นตำรวจชุดกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับ
ก็เลยมีคำสั่งให้ทั้งห้านายไปปฏิบัติราชการณศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิมแล้วแล้วตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยครับ